มาลุ้นเรื่องหัวใจของพระเอกหน้าสายยูโรยศวรรษกันหน่อยดีกว่า
กับนางเอกคู่จิ้นน้องพิงพลอย

คู่นี้หลายคนเลยตามลุ้นตามเชียร์
กันจริงสักทีเถอะเพราะดูยังไงก็เข้ากันเข้ากันนะ
พระนางเคมีแบบว่าสุดพลัง
วังทองหลางเลยคู่นี้ ยูโรแล้วก็น้องพิงพลอยแฟนละครเนี่ยฟินในจอแล้วหลายคนลุ้นให้คู่นี้
กลายเป็นคู่จริงนอกจอสักทีเถอะนะคะ
แต่ละครั้งที่ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์
คือจะได้คำตอบแล้วว่าเป็นเพื่อนกัน

อย่างงานบวชของหนุ่มยูโรค่ะเตรียมจะจัดในงานเดือนเมษานี้นะคะเจ้าตัวก็ มีหลุดพูดออกสื่อด้วยว่าอาจจะให้สาวพิงพลอยนี่แหละเป็นคนถือหมอน ค่ะ เออ
แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วเวลาว่าเออคนถือหมอนตำแหน่งนี้หลายคนบอกว่าต้องเป็นโฟกัสว่าเป็นคนที่แบบ หวานใจ คนรู้ใจ
อะไรอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงที่ถือหมอนจะต้องเป็นญาติหรือแฟนสาวหนุ่มยูโรก็ได้แต่ตอบแก้เขินว่าอุ๊ยพี่ผมเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยว่าโบราณเขาว่ากันมาแบบนี้ผมเพิ่งรู้ ค่ะ
ล่าสุดไปเจอเบนสันติราชพี่ ชายสุดซีเขาถามเรื่องน้องชายสุดที่รักคนนี้สักหน่อยว่าเฮ้ยเบนเบนเองเนี่ยแอบลุ้นแอบเชียร์คู่นี้หรือเปล่า ค่ะ
หรือว่ายูโรเองเนี่ยมีแอบมาปรึกษาเรื่องสาวบ้างหรือเปล่านะไปฟังเบนแฉเอ้ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าจริงเป็นเรื่องของของเขานะแต่ว่าด้วยการที่ผมเป็นพี่ มองจาก อาจจะใกล้กว่า คนอื่นๆกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารักเขาก็มีความแบบมุ้งมิ้งความน่ารักเคมีที่มันเข้ากัน ค่อนข้างเยอะซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่า ทำไม ถึงมีคนจิ้นคู่นี้เยอะ
ได้ยินข่าวไหมเพราะว่าเหมือนเขาจะบวชแล้วเขาก็บอกว่าให้พิงพลอยถือหมอน
ต้องไปดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษาผมก็ไปด้วย ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับยูโรว่าใครจะถือหมอน นอกจากคนอื่นจะลุ้นแล้ว พี่ก็ลุ้นด้วยนะ
เอาล่ะเดี๋ยวอาสาไปงานบวชของยูโรเองค่ะ เพราะว่าดิฉันจะไปลำหน้า เออ

ไปด้วยก็ได้นะคะ เอ๊ะหรือว่าพี่ต้องขอพิงพลอยตามไปเออเออนะคะ รอลุ้นนะคุณผู้ชม ต้องขอเขา เราอะ